ช่วงท้ายของรายการนะครับเรามาติดตามเรื่องของการจับสลากนะครับ
เหลือสี่ทีมมีเชียงรายยูเนเต็ดแชมป์เก่า
ปรากฏว่าเชียงรายครับแชมป์เก่าเจอกับราชบุรี
นะครับก็แข่งสนามกลางนะในรอบรองชนะเลิศ
เตะกันที่สุพัชลาศัยแล้วก็ศรีสะเกด
จะพบกับบุรีรำคู่นี้เตะที่สนามบุญญจินดาแข่งขันนัดเดียวรู้ผลนะครับ
พุธที่ยี่สิบหกกันยายนเวลาหนึ่งทุ่มผู้ชนะ
ส่วนรองแชมป์เนี่ยก็รับเงินรางวัลไป หนึ่ง ล้านบาทครับ